คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของสาวนาเกลือเนี่ยจะนึกถึงอะไรบ้าง
เพลงไหม ขอคุณนิวนาวสักท่อนหนึ่งได้ไหม เพลงสิ เล่นขำอยู่
ไม่ได้เตรียมมา คราวหลังบอกก่อนเข้ารายการ
มาเข้าเรื่องกันก่อนพูดถึงนาเกลือหลายคนบอกว่าจะต้องเป็นพื้นที่เนี่ย
ติดชายฝั่งติดทะลงทะเลกันไปแบบนี้แต่ใครจะรู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าทางภาคอีสานในจังหวัดอุดรธานีก็มีนาเกลือเช่นเดียวกัน
และที่สำคัญนะคะมีบริการสปาเกลือด้วย
จะเป็นยังไงติดตามได้กับคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ พี่เป็นคนทำนา
นาปลูกข้าวทุกเมื่อ น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน บ้านของพี่อยู่ที่กา
ฬสินธุ์ ส่วนตัวยุพินอยู่อุดรธานี เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวครับป้า ปกติต้องอยู่สมุทรสาครไม่ใช่เหรอครับ

ที่อำเภอบ้านดุงทำมา สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีถือเป็นแหล่งผลิตเกลือสินเทา

ได้ผลผลิตมากกว่าปีละสองแสนตัน
จึงมีคำว่ารุ่งโรศอุตสาหกรรมเกลือ
อยู่ในคำขวัญประจำอำเภอด้วย

ยังมีสปาเกลือที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน

คุณสมบัติพิเศษนี้จะช่วยให้เท้าผ่อนคลายได้ครับ
คือเหมือนเท้าเราก็จะนุ่มขึ้นนิดนึงอะค่ะ
แล้วก็พวกแล้วก็เหมือนคราบสกปรกอะไร
มันก็จะหลุดลอกออกมาพวกหนังกำพร้าอะไรพวกนี้ค่ะ
เคยแช่ตอนเออเคยไปแช่ออนเซ็นนะคะ
ที่ญี่ปุ่น มันก็จะคล้ายๆกัน
แช่เท้ายังไม่สะใจก็แช่ทั้งตัวได้เช่นกัน

พิสูจน์ว่าสิ่งที่เขา present น่ะ
คุณภาพของน้ำอะมันแตกต่างกับออนเซ็นญี่ปุ่น

ว่าแล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นใส่ผ้าขาวม้าผืนเดียว
อาบน้ำล้างตัวก่อนเพื่อให้ร่างกายปรับสภาพ

นี่ขนาดอาบน้ำปรับตัวยังร้อนขนาดนี้
ลงแช่จริงๆ จะเป็นยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
เจ้าหน้าที่ได้ให้ดอกลีลาวดีใส่ลงไปในอ่างด้วย
เพื่อพิสูจน์ว่าน้ำร้อนแบบนี้จะไม่ทำลายสภาพผิว

ร้อน
จริง ร้อนจริง

เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องค่อยแช่

จนเข้าที่แล้วถึงจะเริ่มบีบนวดตามต้องการ
เมื่อก่อนเนี่ยคือเราทำนาเกลือ
เสร็จแล้วก็เห็นว่าน้ำเกลือเนี่ยมันสะสมพลังงานความร้อนได้
เราก็เลยใช้ตรงนั้นมาพัฒนา
แล้วก็มาทำเป็นน้ำร้อนให้คนได้แช่
การลงแช่นั้นจะอยู่นานไม่ได้นะครับ
เฉลี่ย สามถึงห้า นาที แล้วก็ขึ้นไปนั่งพัก
ดื่มน้ำเปล่าด้วยเพราะร่างกายจะถูกเผาผลาญ
จะรู้สึกมึนหัวนิดหน่อยนะครับ
หายใจยากนิดนึงแล้วก็หัวใจเต้นแรง
แล้วเหมือนทั่วร่างกายก็จะสูบฉีดมาก
รู้สึกเหนื่อยเหมือนออกกำลังกายมาเลยครับ

ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ
เราก็เอาน้ำเกลือเนี่ยมาตากแดด
แล้วก็เอาสายน้ำจืดเนี่ยไปวนผ่าน
เอาน้ำจืดเนี่ยขึ้นมาให้ ทางแขกเนี่ยได้แช่กัน

ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงค่อยคลายความร้อน
เกิดการไหลเวียนของเส้นเลือดที่ดี
แล้วก็ทำให้ผิวหนังเราเนี่ยชุ่มชื่น
แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกระแสไฟฟ้า
มีการเรียงกระแสไฟฟ้าให้ร่างกายเราใหม่

ส่วนดอกลีลาวดีก็ยังสดชื่นไม่เหี่ยวเฉา

ด้วยน้ำร้อนจากธรรมชาติพลังงานแสงอาทิตย์

มีที่บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ